ของสุนัขกันบ้างดีกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีคุณผู้ชมทั้งสองท่านรู้จักสุนัขพันธุ์บางแก้วไหม รู้จัก
ตอนนี้น่ายินดีมากกับใครที่รักสายพันธุ์นี้เพราะว่าเขาได้ขึ้นทะเบียนระดับโลกไปแล้ว
บางแก้วฮะ เอามารวมตัวตรงนี้เลยใครที่ชอบพันธุ์บางแก้วนะ โอ้หมาไทยหมา ไทยน่าภูมิใจนะ ค่ะ
ที่นี่คือวัดบางแก้วหมู่สามตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก
เขาว่ากันว่าย่านนี้แหละให้กำเนิดสุนัขพันธุ์บางแก้ว
นี่คือกลุ่มผู้เลี้ยงและพัฒนาสุนัขไทยพันธุ์บางแก้วร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกันจัดงานแสดงความยินดีหลังจากสุนัขพันธุ์บางแก้วได้รับการจดทะเบียนเป็นสุนัขโลก

เขาบอกเขาบอกมาแค่นี้
เออยังไงล่ะ ไปหากันเอาเอง
แต่อย่างนี้ครับเขาบอกว่าสุนัขพันธ์บางแก้ว

บรรจุเข้าไปอยู่ในทะเบียนด้วยเนี่ย

ประกวดกับทางสมาพันธ์สุนัขโลก

ก็คือเป็นแชมป์ระดับโลกไปเลย
แล้วอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องสุนัขพันธ์บางแก้ว
เราได้ทำการประชาสัมพันธ์ให้รู้จักกันไปไกลให้ได้รู้จักกันเยอะๆ
จะได้เข้าใจถึงสายพันธุ์นี้
ใครที่คิดจะเลี้ยงสุนัขพันธ์บางแก้วเราต้องให้ความรัก
แล้วต้องดูแลมันเป็นอย่างดีหลายคนรู้อย่างเดียว
มันบางแก้วมันดุ หวงพื้นที่ มันดุ มันเป็นหมาไทยไง
แต่อย่างนี้มันรักเจ้าของนะ แต่ถามว่ามันจะดุมากดุน้อย ค่ะ
มันอยู่ที่เจ้าของดูแลว่าจะดูแลมันแบบไหน
แล้วที่พิศนุโลกเนี่ยเขาบอกว่ามีสายพันธุ์ดีเยอะแล้วราคามันจะแพงไหมอะ
ก็น่าจะแพงสิ ราคาดีแล้วเนาะ ปกติทั่วๆไปอยู่ที่สัก สามพัน ถึง สี่พัน
แต่ถ้าสายพันธุ์ดีได้รับรางวัลการันตี หกหมื่น บาทก็มีนะ
เพราะว่าทรงมันสวยอะสีเอยขนเอยเนี่ยหลังเอยอย่างนี้
แต่ถ้าตามข้อมูลที่เขาแนะนำมาในข่าวนะ
เขาบอกว่าถ้าอยากได้สุนัขพันธุ์บางแก้วแบบว่าดีเลยนะ

ไปที่หมู่บ้านบางแก้วอำเภอบางรกรรม
นั่นก็จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำอยู่ด้วย

ค่ะ แล้วก็เป็นองค์กรระดับชาตินะ

ก็หาแล้วนะแต่ว่าติดอย่างหนึ่ง

แบบว่าสุนัขป่าจิ้งจอก เออใช่ใช่ ค่ะ
ใครชื่นชอบก็ลองเลี้ยงดูน้องก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะ